เจ๊ได้ยินไหมเนี่ย พร้อม พูดดังๆหน่อยนะ ครับผม ค่ะ
อะค่ะ มีวันนี้ละค่ะ ถามถึงความรู้สึกเลยค่ะ เป็นไงบ้าง เป็นไงคะ ก็
วันนี้รู้สึกว่า มีความแบบ เอ่อฮึกเหิมฮึกเหิมมากเลยนะครับ
วันนี้รู้สึกฮึกเหิมนะครับ เหมือนแบบ เราจะได้แต่งงานนะครับ
เราก็จะได้เจอกันทั้งรุ่นพี่ทั้งผู้ใหญ่ของเรา
ทั้งรุ่นน้องทุกคนในชีวิตทั้งหมดนะครับ
ที่เรารักมากๆจะมารวมตัวในวันนี้นะครับ เพื่อเราสองคน
ค่ะของมิวก็ ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นความฝันในวัยเด็กที่แบบ
เราจะได้แต่งงานอะไรเงี้ยรู้สึกตอนเด็กๆคือ
มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมาก แต่แล้วก็มีวันนี้

อยากมีสามีอะ ฝันว่าอยากแต่งงาน
ก็นั่นน่ะแหละ เป็นไงคะกว่าจะถึงวันนี้ได้ฟัง

หลายปีเหมือนกัน

ใช่ค่ะ ก็ดีใจที่มีวันนี้ค่ะ เห็นบอกว่าวันมั่นนี่โอ้โหซึ้งใจกันมากร้องห่มร้องไห้ ใช่ค่ะ
ก็จะมีกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิท ก็วันหมั้นเหมือนจะตื่นเต้นมากๆพอๆกับวันนี้เลยนะ
เพราะว่าเป็นการสวมแหวนแต่งงาน

นี่แบบว่า มือสั่นเลยนะครับ
ตอนนั้น เออเอาไม่

ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
วันนั้นเหรอฮะก็มีบ้านนะครับที่เพิ่ง

แต่เจ้าสาวโอเคใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อะไรก็ได้บ้านอยู่ง่ายๆอยู่แล้ว ไม่หมดตัวใช่ไหมคะเจ้าสาว เอ่อก็เหลือในบัญชีหลักพันนะครับผม ครับ
หมดไม่หมดก็เขาบอกนิวว่าอย่าทิ้งพี่แล้วกัน สำหรับวัน
รยากาศในวันนี้ครับเป็นอย่างที่เราคาดหวังไหมครับ

เอาจริงๆมิวก็ยังไม่ได้เดินไปชมในงานเลยอะค่ะ
แต่ว่า จริงเหรอเป็นไง ฉันเห็นแล้วฉันเห็น แล้ว
ก็แค่นั้นก็ happy แล้วค่ะความใฝ่ฝัน
ก็รู้สึกว่าตรงตามที่แบบว่าเราจินตนาการไว้ครับ
ก็รู้สึกเหมือนแบบเข้าไปใน ใน ในเมืองนิยายเล็ก
อะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าไปแล้วอบอุ่นอบอุ่น
ว่าธีมอะไรครับ มันเรียกธีม ธีมอะไรก่อน

อยากได้เป็นแนวแบบอ่า Frozen แต่ไม่ใช่แบบในการ์ตูนเรื่อง Frozen นะคะ

เป็นเมืองแบบเจ้าหญิงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

โล่งใจไหมครับเพราะว่านิวเคลียร์จัดการเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งแบบ คนเดียวเลย ดูแลหมดเลย
ก็โล่งใจค่ะก็ได้ทางพี่วินเวดดิ้งเนี่ยแหละคอยช่วย
เราก็เป็นคนตัดสินใจ ตัวเองยังไม่ช่วยเลย
โอ้โหไม่กล้าหรอกครับไม่อาบเอื้อมนะฮะเดี๋ยว ออกมาผิดคอนเซ็ปต์นี่งานเข้าเลยนะฮะ ใช่ครับ อืม
วันนี้พี่เพชรจ้าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ

มีปะ คิดว่าไม่มีนะครับผม ไม่ดีไม่ดี
อย่างที่ผ่านมาแบบมีคำสัญญาอะไรที่ให้ต่อกันไหมครับ
มีไหม ของตัวเองมีไหมเขามีแน่ๆ

คุณนิวเป็นคนซีเรียสเรื่องคำสัญญามากอะค่ะ แล้วก็ถ้าอะไรทำไม่ได้เนี่ย
ก็จะไม่พูด เดี๋ยวจะไปพูดในงานแต่งนะ
ว่าจะสัญญาอะไรแต่ว่าสองคำสัญญาที่นิวเคยให้กับพี่เพชรจ้าตั้งแต่คบกันวันแรกจนวันนี้
เขาก็ยังทำได้นะ คือไม่โกหกกับไม่มีเรื่องคนอื่น
แล้วก็ สัญญาว่าจะทำต่อไปค่ะ มาก
ส่วนส่วนของผมเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าสนิทกับ
คุณพ่อน้องนิวเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็รู้จักท่านมาเกือบเจ็ดปี
ก็เลยรู้สึกว่า ท่านเนี่ยรักนิวเหมือน หัวใจของตัวเองเลยรักนิวมากกว่าตัวเองอีก
นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งที่ผมอยากจะสัญญากับเอ่อ
ให้เหมือนกับที่คุณพ่อดูแลเขาเลย อ่าคือไม่ต้องห่วงเลยนับจากนี้ไป
นะครับถึงแม้ว่าจะห่วงได้แต่ว่า หายห่วงได้เหมือนมีคุณพ่อคูณสอง
มาอีกคนหนึ่งสบายแน่นอนครับคุณพ่อไม่ต้องห่วง แผนฮันนีมูนอะไรอย่างนี้นะครับของคู่เราได้มีการวางไว้ไหมครับ คือเราไม่ได้อยากฮันนีมูนกันเลยอะค่ะ อยากจะแบบว่า ปั๊ม ลูก ปั๊มลูกอ๋อทำ ลูกครับ ทำลูก ครับผม มันเจ็ดปีนี่คือเที่ยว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
เดือนหน้าครับผม เอาให้ติดเดือนหน้าเลยนะครับ ติดไหมเนี่ย นี่เขาอยากรู้มากๆ
ตอนนี้ที่บ้านมีแผ่นที่เขาไว้ตรวจ ที่แบบว่าวันไข่ตกมาเยอะแยะมากมาย
ครับซื้อมาหลายสิบแท่งมากครับ ลูกคนแรกอะครับเราอยากได้
คือนิวอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าพี่เพชรอยากได้ผู้ชายคนแรก
ครอบครัวคนจีนแต่อยากเลี้ยงผู้ชาย หลังจากนี้นะคะแบบวางแผนกันไว้อย่างไรบ้างว่านิวจะทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ย เป็นแม่บ้าน หรือจะดูแลไปตลอดชีวิตไม่ต้องทำงานแล้ว ลมเกรงใจเมีย อืม
โอ้ยผมนี่หัวหน้าเลยน่าจะเป็นนายก นายกเลยอะนายกชมรมคนกลัวเมียนะครับ

ต้องให้ผมเลย

มีปราบเลย ไม่มี ไม่มีค่ะนะ
เราก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นเราก็ให้เกียรติเขา ใช่ไหมดูไหม ใช่ไม่ไม่อ๋อ

ตั้งแต่เริ่มแรกก่อนจะพบกันอีก
กันแรกๆก็ยังมีพี่ลูกจากพี่สื่อ

เอ็มโพเรียมเลยครับ ค่ะแต่พี่ๆก็ยังอยู่

ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ เชียร์

บางคนก็ เชียร์ มาตลอดเนาะ ถึง ม้วนนี้ก็ต้องเชียร์ แล้วล่ะ

นี่เดินลำบากแล้วนะจ้า ครับ รักเขา ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคลง

เวลาทั้งหมดเนี่ยเต็มที่กับลูก ใช่กับครอบครัว ฮะเธอจะไม่ทำงานแล้วเหรอ เธอยังโด่งดังอยู่เลยนะ อ้าว ก็มีทำบ้างแหละแต่ว่าก็ลูกเป็น
ส่วนของผมเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าแบบเอ่ออยากจะทำฟิตเนสนะครับ
โดยที่แบบจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยคุณแม่ส่วนใหญ่เขาก็ เหมือนกับคลอดแล้วก็อยากจะกลับมาหุ่นเช้งเหมือนเดิม
คนนี้เขาก็น่าจะอยากจะหุ่นเช้งก็เลยวางแผนไว้คร่าวๆว่าแบบ
เออเดี๋ยวอาจจะเปิดฟิตเนสแล้วพอหลังคลอดเนี่ย ก็ให้เขาไปเหมือนไปเป็นพรีเซนเตอร์ฟิตเนสซะเลย ก็ทานอา
ขอบคุณนะคะเล่นนะคะ อ่าใช่ใช่ใช่ใช่ ค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวล่ะคะมีใครบ้าง ของดิวก็เซตเดิมค่ะเป็นเพื่อน

ในวงการก็จะมีเนยแจม พี่แย้น้องพายแอปเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เพื่อนพี่เพชรก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยค่ะ
เป็นรุ่นพ่อหมดเลย เฮ้ยคุณป้องนวัดนี่
ระเอกแถวหน้านะครับผม เออใช่ ใช่ พี่ป้องพี่ท็อป ใช่ไหม

เขาก็ยังทำมาหากินได้อยู่ในวงการนะครับ

แขกเห็นบอกว่าเยอะมากวันนี้แบบเตรียมต้อนรับอย่าง
ก็ที่ร่อนการ์ดไปถ้าเกิดมาครบก็น่าจะ ก็น่าจะเป็นพันกว่าคน
อย่างเงี้ยครับแต่ไม่ทราบว่าวันนี้อาจจะเป็นวันตรุษจีน
ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีใครติดภารกิจอะไรหรือเปล่าครับ
ชุดยังไงบ้างคะ ก็อันนี้เป็นชุดอ่าแถลงข่าวนะคะ ก็จะแบบเรียบ
โก้อะไรเก๋ๆหน่อย แล้วก็จะมีชุดเจ้าสาว ชุดเจ้าสาวก็อลังอลังนิดนึงแบบ princess เจ้าหญิงอะไรเงี้ยแล้วก็ชุด after อย่างที่พี่เพชรบอกว่ามันแบบเป็น

สั่งตัดใหม่หมดเลยค่ะ

ไม่รู้เดี๋ยวรอเครือนี้เดี๋ยว

เล็บกุดหมดแล้วฮะ

ใช่ครับ จริงๆก็เอ่อ เหมือนกับหยุดหมดแล้วนะครับ ก็วางแผนว่าเอ่อชีวิตวัยรุ่นมันน่าจะหมดไปตั้งนานแล้วนะครับ
พอแต่งงานก็วางแผนว่าเราจะมาเป็นหัวหน้าครอบครัวมากกว่า นะครับ
ก็ตั้งหน้าตั้งตา หาเรียกอะไรหากินทำมาหากินเลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงออกมาให้ได้ดี ก็น่าจะเป็นแผนใหม่
ผมก็ย้ายไปอยู่บ้านพี่เพชรเลย เตรียมตัวเป็นแม่ศรีเรือนไงครับ ย้ายค่ะย้าย
ก็เป็นความแปลกที่ก็รู้สึกดี เข้าดีนะนาง

แน่นอนญาติมิตรพี่น้องแฟนคลับ เขาก่อนเหรอ

แล้วกันนะครับที่ติดตามนะครับ
แบบเกาะติดดูชีวิตเรานะครับ แล้วก็ลุ้นกับเรามาตลอด
แล้วก็ เหนียวแน่นนะครับไม่ไม่ได้แบบไปหลงเชื่อนะครับ
ตามแบบ ที่มีคนกล่าวหาหรือว่านู่นว่านี่นะครับ แล้วก็ตามเรามาจนถึงวันนี้นะครับ
วันที่แบบเราสร้างความมั่นใจนะครับให้กับสองตระกูลนะครับ
ที่เข้ามาผนึกเป็นตระกูลเดียวกันแล้วตอนนี้แล้วไงก็ฝากติดตามเราสองคนกันต่อนะครับ
เชื่อว่า น่าจะมีอะไรหนุกๆหลังจากนี้นะครับ
เพราะว่าอยากจะสร้างทายาทมาสร้างสีสันอีกเป็นเพชรจ้าน้อยนะครับ

รู้สึกยังไงบ้างที่เรียกกันอย่างนี้ รู้สึกยังไงอะรู้สึกรู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าเขาเป็นของเราจริง ๆ แล้วใครที่

มากๆแล้ว มีภรรยากันแล้วนะคะ เออเออเออ
เรื่องที่ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า

เอ้ยตัวเองยืมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

พอแต่งงานกันแล้วความแบบความเคยชินนะคะ

เหมือนกำลังจะชักตังค์มันสะดุดนิดนึง
ปกติเออเดี๋ยวตัวเองดูโซนผู้หญิงนะเดี๋ยวพี่เดินโซนผู้ชาย

นี่มีหลักฐาน อะไรอะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่น่าเกลียดขนาดเก็บสลิป มันไปไหนวะ

ครบสามพันอะไรเงี้ยนะครับ เขา
ให้คูปองมาช้อปปิ้งต่อได้นะครับผม
จะแย่งคูปองจากผมไปอีกนะครับ

คุณพ่อเลยแนะนำคุณพ่อน้องนิว
วันหลังเนี่ยพอไปถึงหน้าร้านเสื้อผ้าผู้หญิงอะ

เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเจอร้านกาแฟนะ

ใช่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างเลย

ไม่มีโมเมนต์ไหนที่จะไม่ได้ดูแลละ
ต้อง cover มา นักข่าวนะข้างหลังมาถ่ายกันหมดเลย